คุณผู้ชมเชื่อว่าเรื่องเที่ยวก็ชอบเรื่องกินก็ชอบนะคะ
เรื่องบ้านของเราเราก็ชอบที่จะอยู่บ้านใช่ไหมคะ
แต่ถ้าหากว่าเราเปิดบ้านเข้าไปแล้วไปเจอไปเจอไปเจออะไรแบบนี้
ดิฉันว่าตัวใครตัวมันเถอะค่ะบ้านก็บ้านเถอะไม่อยู่แล้ว
โอ้โห ทั้งยาวทั้งใหญ่ อยู่กันเป็นครอบครัวเลยเหรอ โอ้แฟมิลี่ตุ๊กแก
ใช่แล้วค่ะตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย
งั้นแกเอาบ้านหลังนี้ไปเลย ฉัน ยกให้ อยู่ไปเถอะ กวาดบ้านต่อด้วยนะ
ยกให้แล้วเลยอะ โอ้เป็นใครใครก็ตกใจนะคะ ปกติบางคนถ้าคนกลัวก็คือกลัวนะเออ ครับ
ตัวเดียวนี่ก็เล่นเอาขนลุกขนพองแล้วนะแต่นี่มาเจอเป็นแฟมิลี่เลยอะ
เจอเป็นกองทัพตุ๊กแก่แบบนี้พี่เขาบอกเลยแล้วแต่เลยจ้าบ้านหลังนี้ยกให้เลยจ้า
มีใครที่มีประสบการณ์แบบนี้ไหมคะคุณผู้ชม ใครที่มีตุ๊กแกอยู่ในบ้านแล้วเยอะๆแบบนี้มีกันไหมคะ
จัดการยังไงบ้าง เออปล่อยให้มันอยู่หรือคุณผู้ชมจับมันไปขาย นั่นดิ
ลองแชร์ไอเดียหน่อยไหม ถ้าเยอะเยอะขนาดนี้ปล่อยมันอยู่ไปเลยเดี๋ยวเราซื้อบ้านใหม่
ให้เลยเหรอไม่คือถ้าเกิดมันเยอะขนาดนี้มันต้องเป็นบ้านที่ไม่มีคนอยู่
ใช่ไหมถ้าคนอยู่อะตุ๊กแก่คงไม่มากันเยอะขนาด
น้องใบตองเขาเป็นคนที่กลัวตุ๊กแกมาก
เอาจริงไม่ใช่ดิฉันตอนที่กลัวใครเห็นก็กลัวตุ๊กแก่คนส่วนใหญ่

คุณแต่บ้านที่ฉันเลี้ยงตุ๊กแก่นะ
หรอจริงมันจะมีตุ๊กแก่ประจำบ้านตัวหนึ่งมันจะตุ๊กแก่ตุ๊กแก่ทุกวันชินแล้วค่ะเดี๋ยวนี้

ไม่จะบอกให้ฟังบางคนคุ้นเคยก็คือคุ้นเคย

หมายถึงมันอยู่ประจำนั่นแหละแต่เราคุ้นเคยกับมัน
แต่มันไม่ถึงขั้นสิบตัวขนาดนี้นะตัวเดียว
ตัวเดียวคุณตื่นมาให้อาหารอย่างนี้เหรอ?